ส่วนเรื่องของเหตุการณ์และอุบัติเหตุในบ้านเรานะครับ
มีอุบัติเหตุช่างมิกเครื่องเสียงดนตรีเวทีคอนเสิร์ตสามคน
ขับรถจากนครปฐมนะครับจะไปตั้งเครื่องเสียงให้กับเวทีคอนเสิร์ตที่อุบลรัชธานี
แล้วก็เสียหลักรถตกลงข้างทาง
เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพอีกสองคนอาการสาหัสนะครับ
สาเหตุคาดว่าคนขับหลับในติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กู้ภัยใช้เครื่องตัดทางเข้าช่วยเหลือนายรพินบุตรตาพวงอายุ สามสิบเก้า ปี
และนายสุธิพงศ์พิมพ์บุภาอายุ สามสิบสี่ ปี
หลังเกิดอุบัติเหตุบนทางหลวงหมายเลข สองสี่ ในพื้นที่ตำบลกางแอนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์
ห่างออกไปประมาณ สาม เมตร พบนายพัฒนพันธ์อยู่ญาติมากอายุ ยี่สิบสาม ปี
ที่กระเด็นออกมาจากรถได้รับบาดเจ็บสาหัสนอนอยู่ข้างทาง
ผู้ภัยใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที จึงสามารถนำผู้บาดเจ็บออกมาได้สำเร็จ
แล้วรีบนำส่งโรงพยาบาล แต่พบว่านายสุธิพงศ์หนึ่งในผู้บาดเจ็บเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ตำรวจสอบสวนทราบว่าทั้งสามคนเป็นช่างมิกเครื่องเสียงดนตรีเวทีคอนเสิร์ต
เดินทางจากจังหวัดนครปฐมไปมิกเครื่องเสียงในคอนเสิร์ตที่จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนายรพินเป็นคนขับ
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุรถเกิดเสียหลักตกข้างทางซึ่งจากการตรวจสอบไม่พบร่องรอยการเบรก
คาดว่าคนขับน่าจะมีอาการหลับใน
ส่วนที่จังหวัดสุพรรณบุรีเกิดอุบัติเหตุรถไฟสายสุพรรณบุรีกรุงเทพขบวนที่ สามห้า
ตำบลเนินพระปางอำเภอสองพี่น้องทำให้รถตู้ที่มีคนขับและผู้โดยสารนั่งมาด้วย สิบห้า คน
กระเด็นขึ้นไปอยู่บนเกาะกลางถนนโชคดีที่ทั้งหมดไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
ตำรวจสอบสวนนายอรุณทัศนากรอายุ หกสิบสอง ปี คนขับรถตู้ทราบว่ากำลังพาชาวบ้านจาก
จังหวัดราชบุรีไปเที่ยวที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมา
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุเห็นรถไฟกำลังวิ่งผ่านมา จึงพยายามเบรก แต่ถนนลื่นทำให้รถขวางอยู่บนรางรถไฟ จึงถูกชนด้านข้างอย่างจัง
ก่อนที่พนักงานขับรถไฟจะหยุดรถ เมื่อเคลื่อนย้ายรถตู้พ้นกีดขวางเส้นทาง และแน่ใจว่าไม่มีผู้โดยสารบาดเจ็บหรือเสียชีวิต รถไฟขบวนนี้ก็มุ่งหน้าเข้าสถานีหัวลำโพงต่อไป
ตำรวจและมูลนิธิร่วมกตัญญูเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุ บนสะพานข้ามแยกบางพลู ถนนรัตนาธิเบศรอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ขับขี่รถจักรยานยนต์นอนเสียชีวิตอยู่
ตำรวจสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุเจ้าหน้าที่กรมทางหลวง
กำลังขับรถอยู่ในช่องทางด้านซ้ายเพื่อเก็บเศษไม้ที่อยู่ตามไหลทาง
จู่ก็ถูกรถจักรยานยนต์ของผู้ตายชนท้ายอย่างจัง
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าผู้ตายน่าจะขับขี่รถมาด้วยความเร็ว
มองไม่เห็นรถกรมทางหลวงจึงพุ่งชนจนทำให้เสียชีวิต